การจัดการขยะที่ดีที่สุดต้องเริ่มจากการแยกขยะก่อน
แต่ประเทศไทยของเราอะยังมีการแยกขยะไม่ได้แบบคุณภาพ
แล้วก็มีการถกเถียงกันว่ามันเกิดจากอะไร
แล้วสุดท้ายแล้วก็กลับไปที่ว่าคนไม่มีจิตสำนึก

หรือว่าต้องใช้นโยบายภาครัฐ หรือเป็นกฎหมายเนี่ยบอกมาเลย

แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขทางวิชาการเนี่ยอันไหนที่มันมีความชัดเจน
แล้วก็ถูกต้องที่สุดดังนั้นเนี่ยลองไปหาดูกัน
ไม่ว่าจะเป็นอันดับที่ หก หรืออันดับที่
ห้า หรือคนหนึ่งใช้แค่ถุงพลาสติกกี่ใบต่อวัน
แล้วต่อปีเป็นเท่าไหร่เป็นกี่ล้านตัน
ก็อันนี้ลองดูแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเห็นกันชัดๆเลย
ก็คือเนี่ยเวลาเราเดินไปตามท้องถนนเราเห็นกองขยะมากขนาดไหน
เวลาที่เราขับรถไปต่างจังหวัดบางทีเราเห็นสองข้างทางมีขยะปลิวกันอยู่หรือเปล่า
บางทีถ้าเราผ่านไปบางที่แล้วตรงนั้นมันเป็นเป็นบ่อขยะ

บางที่เนี่ยขยะจะอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่
ยกตัวอย่างเช่นใต้ต้นโพตามรูของเสาไฟ
ไปอยู่ตามซอกของพื้นที่มันแตกๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคื
ผมรู้สึกว่ามันมันเยอะแบบเห็นภาพชัดเจนนะครับ
จากที่ผมทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาประมาณ สิบ ปีได้เนี่ย

รักโลก รักสิ่งแวดล้อมทำเพื่อสิ่งแวดล้อม
คือมันก็มีคำที่คนเข้าใจแล้วว่า
มันเป็นการ ทำเพื่อสิ่งแวดล้อม
คนเข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น
ดีขึ้น ตระหนักมากขึ้น
ทิ้งขยะไปแล้วแยกขยะแล้วด้วย

เออคำถามแบบนี้มันนำมาซึ่งซึ่งคำตอบ
แล้วมันนำมาซึ่งวิธีการปฏิบัติ
เพราะเขารู้ว่ามีคนที่มองอยู่

เขาไปแยกอีกทีเพราะมันขายได้
พอขายได้เนี่ยพี่ๆที่มาช่วยเก็บขยะ
เขาก็หารายได้ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ย

ถ้าจะตอบง่ายๆก็คือดีขึ้น
สำหรับเรื่องเกี่ยวกับขยะในประเทศไทยของเรา
การจัดการขยะที่ดีที่สุดต้องเริ่มจากการแยกขยะก่อน
แต่ประเทศไทยของเราอะยังมีการแยกขยะได้ได้ได้ไม่ดีพอ
ยังมีการแยกขยะไม่ได้แบบคุณภาพ
แล้วก็มีการถกเถียงกันว่ามันเกิดจากอะไร
แล้วสุดท้ายแล้วก็กลับไปที่ว่าคนไม่มีจิตสำนึก

หรือว่าต้องใช้นโยบายภาครัฐหรือเป็นกฎหมายเนี่ยบอกมาเลย
คือมันมีการการถกเถียงกันมากอะครับ
มันเลยทำให้ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดเลยว่า
จะมีวิธีการไหนที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยในเรื่องการจัดการกับขยะ
แต่มันมีข้อสังเกตอันหนึ่งนะที่ที่ผมเคยไปคุยกับคนญี่ปุ่นที่เป็นเพื่อนกันนะฮะ
เห็นว่ามันมันมันแยกขยะเอออยู่ในห้องอยู่ในบ้านมันมันก็แยกขยะ
แล้วผมก็เลยถามว่าทำไมถึงแยกขยะ
เพื่อนผมคนนั้นกลับมาตอบผมว่าก็มันเห็นพ่อแม่มันทำ
มันเห็นปู่ย่ามันทำดังนั้นแปลว่าการที่เพื่อนผมคนนี้จะแยกขยะ
ก็มาจากการที่เห็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่า
เขาทำกันมา แล้วเขาทำมาเป็นเรื่องปกติ
เขาก็เลยคิดว่าการแยกขยะของเขาเนี่ยทำมาเป็นเรื่องปกติ
ผมก็คิดว่าถ้าวันนี้เราสามารถทำให้เรื่องการแยกขยะเป็นเรื่องปกติ
เหมือนเวลาที่เราเจอผู้ใหญ่แล้วเราไหว้ด้วยความเคารพอย่างเงี้ย
มันอาจจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้
นั้นผมอาจจะขออนุญาตยกตัวอย่างสิ่งที่ผมทำแล้วกัน
คือสิ่งที่ผมกับนุ่นทำผมมองว่าเราทำสิ่งที่มันเป็นตัวเราและเราชอบ
เวลาทำอะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะเราก็มองว่าสิ่งนี้มันดีกับตัวเรา
ผมปิดไฟปิดน้ำ แล้วก็พยายามใช้ให้มันพอดีพอดี
สิ่งที่ผมได้คือผมประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์แทนที่ผมจะต้องแบบจ่ายเงินเยอะๆ ก็จะมี
ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะพกขวดน้ำอันนี้ไปแล้วผมก็จะบอก
ตามร้านอาหารว่า เอ่อพี่ครับผมเอา ขวดน้ำอันเนี้ยมา
ก็มีบางที่ครับที่ที่ที่ไม่ให้
ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาทาน
ดังนั้นเราก็เราก็เราก็ไม่แตะไม่ไม่ได้หยิบนะครับ
แต่สิ่งที่เราทำต่อคือเราพยายามเอ่อกินให้มันหมดอะ
ทั้งน้ำทั้งอาหาร คือเราพยายามกินให้หมด
แล้วตอนนี้สิ่งที่คุณนุ่นเป็นคือ
ถ้ากินไม่หมด จะขอห่อกลับบ้าน

มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณนุ่นไปงานเกษียณอายุครู
คุณแม่นุ่นเป็นครูวันนั้นท่านเกษียณอายุ

ก็จะมีอาหารที่เหลือจากการทานโต๊ะจีนหลายโต๊ะเลยนะ
คุณนุ่นก็ขึ้นไปบนเวที แล้วก็ประกาศ
บอกว่าอาหารที่เหลือตามโต๊ะต่างๆ
แล้วเอากลับไปที่บ้านคุณเพื่อไปทานต่อด้วย
คือนุ่นบอกหลังจากที่เหมือนงานใกล้จะเลิกแล้วอะ
แล้วคุณนุ่นก็เริ่มต้นทำคนแรก
หลังจากนั้นก็ทำกันแทบจะแบบทุกคนเลย
คือก็เป็นการแบบใส่อาหารที่มันจะทิ้งอะ
ที่มันเหลือเนี่ยเอาเอากลับบ้าน

คือเราก็เอากลับบ้านจนสุดท้ายแล้วอาหารหมด
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็พยายามอยากจะให้หลาย ๆ ที่ทำ
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดพวกเราสามารถจะร่วมมือกัน

ปัญหาขยะมันจะมันจะถูกจัดการไปเรื่อยๆ
แล้วมันจะถูกจัดการอย่างเป็นระบบมากขึ้น

เพราะว่าคนรู้แล้วว่าทำแล้วมันได้อะไรเลย

อันนี้ผมเลยรู้สึกว่าพวกเราทำได้
พวกเราช่วยกันจัดการเรื่องขยะได้
แล้ว คนที่ได้รับผลดีคนแรกเลยมันคือตัวเรา
แล้วมันก็จะขยายต่อไปจนถึงสิ่งแวดล้อมในที่สุด